ท่านผู้ชมครับเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดสงขลากำลังตามหาผู้ชายคนนี้อยู่นะฮะ
บุกเข้าไปในหอพักเขา จะไปงัดประตูหอพักเขาเพื่อไปตามหาแฟนตัวเองแต่เข้าไปไม่ได้
สุดท้ายเนี่ยประตูของเขาเนี่ยพังเสียหายนะครับเดี๋ยวดูภาพนะฮะจากกล้องวงจรปิดของพื้นที่หอพักนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะ ขี่จักรยานยนต์มา เที่ยงคืนสี่นาที เมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับ เดินเข้าไปด้านใน
พวกนี้เข้าไม่ได้ฮะ นี่ เข้าไม่ได้นะครับอ่าจะมาง้อแฟนนะฮะ
อยู่ที่หอพักแห่งนี้ โทรไปหาแล้วอาจจะไม่รับส่งไม่รับสายไม่มาเปิดให้นี่นะครับ
ไม่รู้ใช้โทรศัพท์อะไรยังไงหาใครนะอยู่สักพักนึงเนี่ยผู้ชายคนนี้ตัดสินใจ
ไปคว้าไม้มา อืมอ่าถามว่าเอามาทำอะไร จะแบบจะจะไปกดปุ่มไอ้ปุ่มเปิดจากข้างในอะ ค่ะ
อุ้ย เอางั้นเลยเหรอ เห็นไหมแต่มันไม่ถึงฮะมันกดไม่ได้ฮะ
ก็พยายามตีตีฟาดฟาดแบบจะเปิดให้ได้ เออดูสิ โอ้มีความพยายาม
ปุ่มคลายล็อกอะ แต่แต่ทำไม่ได้นะครับ แต่ตีเขาจนแบบปุ่มสวิตช์เขาพัง
นะฮะ นี่นี่เห็นไหมตีใหญ่เลย นี่ไม่บอกนึกว่าสอยมะม่วง สุดท้ายเอาไปดีกว่าไม่เอาละ อ่า นี่
ย้อนกลับมาอีกนะโอ้นี่พยายามเขย่าเขย่าเขย่าเห็นไหมฮะเปิดไม่ได้ สุดท้ายก็เลยไปดีกว่านะฮะ
จักรยานยนต์ใครก็ไม่รู้เขาจอดอยู่นะฮะแต่เจ้าของจักรยานยนต์บอกก่อนไปเนี่ย
รถเขาพังเสียหายถูกกลกถูกกรีดด้วย จังหวะนั่งตรงนี้ ระบายความโมโห

เองที่จอดอยู่หน้าหอพักขี่หนีหายไป
นี่ไปกรีดเบาะจักรยานยนต์ชาวบ้านเขาด้วยนะครับ
ออกไปตอนเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับแม่แต่ใครเห็นก็อ๋อใช่ไหม ค่ะ
ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเลยแม่นึกว่าฝันแล้วไปสอยมะม่วงอยู่ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
นี่คือหอพัก หอพักแม่โม้ยนะฮะเจ้าของหอพักคือคุณโม่ยนะฮะ
ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นี่ก็คือหอพักที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มาดูกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายคือแฟนนุ่ม
ของผู้เช่าสาวคนหนึ่งในหอพัก
ก็เลยไปหาผู้เช่าคนนั้น บอก
ให้ตามตัวแฟนมารับผิดชอบซะนะ
ค่าซ่อมสวิตช์ประตูเนี่ยเจ็ดพันบาท นี่เห็นไหมอันนี้ จังหวะที่ยื่นไม้
เข้ามา จะกระแทกกระแทกกระแทกเพื่อจะเปิดจะปิดอะ พังเลยนะฮะ เจ็ดพัน บาท ค่ะ
ก็ไม่รู้ มันคงมีหลายอันอะ ค่ะ อ่า ไหนดูซิข้างหน้าเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ

อันนี้ต้องไว้สแกนนิ้วใช่ไหมแต่คุณไม่ได้อยู่ในหอพักเขาอะคุณ
เอื้อมไปคุณก็สแกนนิ้วไม่ได้ อืมก็เลยเอาไม้เนี่ยไม่รู้จะจิ้มไป
บอกให้แฟนของคนก่อเหตุเนี่ยไปตามแฟนนุ่มของเธอมา
เพื่อรับผิดชอบให้เวลาหนึ่งสัปดาห์
ตั้งแต่สิบเอ็ดตุลาคม ผ่านมาเจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์พอดี
ของหนีออกจากหอพักไปเรียบร้อยแล้ว โดยไม่แจ้งด้วยนะฮะ
คนร้ายก็ตามไม่ได้แฟนคนร้ายก็ย้ายหอหนีย้ายของหนีโดยไม่แจ้งนะฮะ
ก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความที่ตำรวจแล้วก็เอามาร้องผ่านสื่อมวลชน
เพื่อจะได้เป็นสื่อกลางในการตามตัวคนก่อเหตุเนี่ยมารับผิดชอบ
มากล่าวขอโทษไม่มา ไม่มาเราก็ต้องไปแจ้งความทำของเราเสียหาย ได้ข่าวว่าเลิกกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้วหรือจะมาดีกันด้วยสาเหตุส่วนตัวอะไร แม่ก็ไม่รู้ค่ะ แต่ก็ไม่ควรจะมาทำของเขาแบบนี้ เพราะว่าของเรามันเสียหายอีกอย่างมาบุกรุกยามวิกาล
คือเขาไม่ใช่เป็นบุคคลที่พักอาศัยที่นี่แล้วก็มีรายชื่อที่นี่
ระบบความปลอดภัยเรามีแล้วแต่ว่าการที่จะเอาไม้มาตีอย่างนั้น
คือไม่สมควรจะทำมันทำให้เกิดความเสียหาย
แล้วถ้าเกิดเกิดว่าเขาเข้าไปได้ขึ้นมา อะไรมันจะเกิดขึ้นถ้าเขา
แต่มุมหนึ่งถ้าผมอยู่หอพักนี้ผมก็สบายใจนะ

ใช่ขนาดไปหาไม้หาอะไรมากระแทกยังแบบไม่ได้เลยอะ
เห็นไหมเข้ายากมากนะฮะ
แล้วเวลารักกันคุณก็ไปรักกันนุ่งนิ่งกันสองคน
พอเลิกกันชาวบ้านเดือดร้อนอีกแล้ว
ยังไงเผื่อใครรู้จักก็ตามตัวให้เขามารับผิดชอบด้วยนะฮะ
เจ้าของไปแจ้งความแล้วนะครับ ค่ะ